แบบนี้ไอ้ไข่จะไม่มาได้อย่างไร
ไปดูกระแสความแรงของไอ้ไข่ที่ไม่มีวันตกครับ
กลุ่มชาวบ้านพาการเดินทางไปยังวัด หนองทองนะครับ

เพื่อไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่เหนือ
ส่วนชาวบ้านบางคนก็ไปขอพรเรื่องค้าขายเรื่องหน้าที่การงานครับ
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านจากจังหวัดสุโขทัยจ้างนางรำสองคน
มาแสดงระบำศรีวิชัยเพื่อแก้บนไอ้ไข่เหนือ
พร้อมทั้งนำเครื่องเส้นไหว้และชุดทหารมาใส่ให้รูปปั้นไอ้ไข่เหนือด้วย
แล้วก็นำของเล่นนะครับเป็นรถของเล่นสีแดงนะครับคันใหญ่ทีเดียวมาแก้บนด้วย
ทำให้เหล่านักเสี่ยงโชคพุ่งความสนใจไปยังเลขทะเบียนรถของเล่นสีแดง
ก็ดูเหมือนกันนะฮะภาพอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ
แต่ว่ามีคนใจดีเขาบอกมาบอกว่าเลขทะเบียนมันกไก่กไก่สามหนึ่งแปดเก้ากรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ โอ้วัดนี้อยากไปมากเลยอะชื่อวัดเป็นมงคลมากวัดดงเศรษฐี
โอ้โหนะคะอยากไปอยู่ค่ะอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
มีชาวบ้านนำเครื่องเส้นไหว้ต่างรวมถึงเสื้อผ้าชุดทหารของเล่นเด็ก
พร้อมกับลูกปั้นไก่ชนไปแก้บนไอ้ไข่นะคะหลังจากที่ปุ๊บปั๊บรับโชคได้

ชาวบ้านบอกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวกันทั่วเลยนะ
ครั้งนี้ก็เลยกลับมาแก้บนแล้วก็มีการทำไหม
จุดประทัดเสียงดังมากเพื่อนำเลขปลายหางประทัดชุดใหม่เนี่ย
ไปเสี่ยงโชคในวันนี้ต่อไปนะคะ
พร้อมกับอธิษฐานจิตขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องอื่นอีกด้วย
นั่นแหละค่ะ โฟกัสไปต่รงนั้นแหละค่ะ ใช

ขณะที่บรรยากาศในวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

นักเสียงโชคก็แห่ไป ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ด้านนายสุพศนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของร้านจำหน่ายแบตเตอรี่รถยนต์
ในลบบุรีหอประทัดหนึ่งแสนนัดไปจุดแก้บนไอ้ไข่สามนครเมื่อวานนี้ครับ
นายสุพธก็บอกว่าเคยมาไหว้ขอพรแล้ว
ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะฮะ
การค้าฟื้นตัวดีขึ้นเนื่องจากรายได้หดหายไปเป็นแสนๆจากช่วงโควิด สิบเก้า
ปรากฏว่าหลังจากกลับไปแค่เดือนเดียวหลังจากขอพร
โอ้โหการค้าขายเริ่มกลับมาดียอดขายเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็เลยเชื่อว่าเพราะไอ้ไข่สามนครให้โชคให้ลาบมานั่นเอง
วันนี้ก็เลยแวะกลับมาแก้บนตามที่สัญญาเอาไว้ แล้วก็ได้เลขหางประทัดกลับไปด้วยนะครับ
ดวงจิตวิญญาณ อ้าวจากไอ้ไข่นะครับเราไปกันที่วัดอุทุมพระราราม
หรือว่าวัดไผ่แขกที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้าง
ชาวบ้านกว่าสองร้อยคนนะครับแห่ไปร่วมพิธีบวงสวง
รูปหล่อไอ้จ้อยเด็กวัดไผ่แขก
ขนาดความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับอยู่ในท่ายืนเท้าเอวเก๊กหน้าหล่อนะครับ
แล้วก็มีการจุดประทัดอีกด้วยซึ่งผู้คนต่างพากันส่องหาเลขเด็ด
เลขเด็ดปลายประทัดเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะครับ
ก็เพ่งกันดูตามอัธยาศัยขณะเดียวกันนักเสี่ยงโชคก็ยังนะฮะ
แวะเวียนไปไหว้ขอพรพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็กระซิบข้างหูเพื่อให้ได้โชคลาภด้วยสมความปรารถนา
จากนั้นก็ไปส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์อันนี้ก็ส่องกันตามใจปรารถนาเหมือนกัน
ส่องกันต่อค่ะคุณผู้ชมแล้วจะบอกว่านี่สดร้อนเลย
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
โฟกัสดีบรรดาเซียนตัวเลขนับร้อยชีวิตเข้ามารวมตัวกันที่หน้าต้นตะเคียนเจ็ดต้น
โครงการแก้มลิงตำบลโคกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
สายตาทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างทรงชุดขาวที่นั่งบนแคร่ไม้
บริกรรมคาถาหน้าแท่นบูชาพอกุมารทองมาประทับร่างปุ๊บ
พร้อมกับมีการให้เลขเด็ดมาหนึ่งชุด
เมื่อกุมารทองออกจากร่างไปร่างทรงก็ได้มีการบริกรรมคาถาอันเชิญ
ย่าศรีสุวรรณมาประทับร่างต่อแล้วก็ให้เลขอีกสามชุด
เลขอะไรดูหน้าจอกันเอาเองค่ะนั่นแหละ
ชุดใหญ่ทีเดียวเชียวล่ะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้ล่ะ นะครับ
ส่วนที่สารเจ้าแม่ดอกรักคนต้นโพเก่าแก่อายุเป็นร้อยปี
ที่อำเภอชัยภูมิตำบลชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ชาวบ้านได้นัดหมอธรรมร่างทรงปู่เขียวพร้อมกับเครื่องเส้นสังเวย
ไปทำพิธีขอโชคลาภในโค้งสุดท้ายก่อนการออกรางวัลในวันนี้ครับ
เขียวก็มีการกระดกเหล้าสูบยาจนพอใจแล้ว
แล้วก็บอกโค้ดลับให้ชาวบ้านไปตีเลขกันเองด้วย
เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมฟังอันนี้คือโค้ดลับ
จราเข้เหวี่ยงหัวขึ้นลง และจระเข้ฉีกวางเนื้อกินตรงหน้า

ชาวบ้านก็อะไรเนาะจราเข้เหวี่ยงหัวขึ้นลงจราเข้ฉีกวางเนื้อกินตรงหน้าก็เขียนเลย
ตีออกมาเป็นตัวเลขกันนะฮะ
ชาวบ้านเองก็ไปขุดนะขุดบ่อปลาไปเจอเทวรูป
เป็นกีฬาสมัยของโบราณด้วย
แต่ว่ายังคงให้โชคลาภกับชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
นักท่องเที่ยวต่างพากันมากราบไหว้ขอโชคลาภกันไม่ขาดสาย
ทั้งที่รอบต้นมะเดือยักษ์แล้วก็ที่ลานบวงสวงนะครับ
มีคนมาตั้งโต๊ะแก้บนเปิดทรัพย์รับโชคครับนะฮะ
คือมีการตั้งโต๊ะตัวหนึ่งบวงสวงเสร็จแล้ว
แม่บ้านก็ต้องมาเคลียร์โต๊ะสิครับเพื่อให้คนต่อไปได้บวงสวง
แต่ที่สร้างความฮือฮาก็คือตอนแม่บ้านมาเก็บมาเก็บโต๊ะเนี่ย
มันปรากฏเลขสี่ตัวบนผ้าปูโต๊ะอย่างชัดเจนแบบนี้ฮะ นะครับ ค่ะ
หากไม่ต้องตีความก็คงจะมองออกกันว่าเป็นเลขอะไรนะครับ
แม่บ้านบอกก่อนจะจัดโต๊ะปกติเชื่อว่าพ่อปู่มาให้โชคแน่นอนฮะ
ไปที่นี่กันต่อสาราประดิษฐานพระเจ้ามุกดอกไม้
สมปรัฐนาศรีเมืองเชียงใหม่วัดล่ำช้างนะคะอาจารย์อ้วนเขียวแปง
จอมขมังเวศล้านนาค่ะได้มีการจุดเทียนบนอ่างน้ำมนต์นะคะ
พร้อมกับมีการบริกรรมคาถาภาษาเมียนมา
ทำให้บรรดานักนิยมตัวเลขต่างคาดหวังว่าน้ำตาเทียนในอ่างจะไม่ธรรมดา
ก็ออกมาสมหวังค่อนข้างเยอะนะคะเพราะน้ำตาเทียนไม่แตก
แล้วกระจายมองเห็นเป็นตัวเลขอย่างเห็นได้ชัดแทบที่จะไม่ต้องตีความเลย
ค่ะ โดยสถิติพระเจ้ามุกดอกไม้ให้โชคมาแล้ว

เออบรรยากาศมันก็ดูขลังดีเหมือนกันเนอะ

นะครับนะส่วนสารเจ้าแม่ตะเคียนหน้าวัดพันศรีอำเภอหนองขาย่างที่อุทัยธานีครับ
ชาวบ้านก็ไปกราบขอโชคลาภเช่นเดียวกันนะฮะ

เจ้าแม่แก้วกิริยาเจ้าแม่ดามเรืองเจ้าแม่สบายทองเจ้าแม่ตำหนักนะฮะ
เจ้าแม่แพร่ทองเจ้าแม่กาญจนาเจ้าแม่มฤทัย
พอจุดทูปเทียนกราบไห้เสร็จแล้วก็พากันไปส่องขันน้ำมนต์
ก็เห็นกันไปเต็มสามตัวทีเดียวเชียวนะฮะ
สารเจ้าแม่แห่งนี้สร้างขึ้นมาปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบสองครับ
หลังจากเจ้าแม่ตะเคียนไปเข้าฝันหลวงพ่อเสน่ห์เจ้าอาวาสวัดพันศรี
บอกว่านอนตากแดดตากลมมานานหลายสิบปี
ขอให้ชาวบ้านเอาขึ้นมาแล้วก็สร้างบ้านให้หน่อยเถอะ
พอสร้างเสร็จก็เลยอันเชิญเจ้าแม่โอ้โหเด่นชัดขนาดนี้นะอ่างน้ำมนต์เขา
อันเชิญเจ้าแม่ขึ้นมาสถิตก็กลายเป็นที่พึ่งพาทางใจของชาวบ้าน

ที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับประชาชนไปกราบไหว้
ขอโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเหนืองแน่นเลย
โดยเฮงเชิญยิ้มครับลูกชายดาราตลกโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
ได้เชิญชวนไปส่องเลขโสรสสรตะนะครับ
อ่างน้ำมนต์ที่ลอยจับคู่กันอย่างชัดเจน
พร้อมกระซิบบอกว่าเลขที่ลอยคู่กัน
เป็นเลขที่เขาแล้วก็แม่เนี่ยเล็งเอาไว้นะฮะ
ใครอยากจะรับทรัพย์ก็ลองไปเสี่ยงโชคกันครับ
ค่ะไป ปิดท้ายแล้วนะ พอแล้วนะจบได้แล้ว นะ ครับอืม
เอาไปเยอะแล้วนะครับบรรยากาศการขอโชคขอลาบ
หายโบราณปู่คำย่าทองเจ้าแม่ตะเคียนทองศรีสุนทร
ที่วัดสุนทรธรรมรามอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วก็โรยแป้งที่ต้นตะเคียนหายโบราณ
แล้วก็หายปูคำเนี่ยต่างก็ให้เลขปรากฏกันด้วย
ชาวบ้านบอกว่าพอใจทั้งปู่แล้วก็ย่าที่ให้โชคลาภอย่างต่อเนื่องนะคะ
งวดนี้เขาก็ได้อีกแล้วค่ะหายตรงจุดเนี้ยนะคะ
พาไปหลายที่ต้องปังสักที่แล้วนะ
วันนี้ขอให้คุณผู้ชมโชคดีและมีความสุขมากนะครับ